เป็นภาพความประทับใจที่โลกโซเชียลเอามาแชร์กันนะคะ
เขยฝรั่งเขามีแฟนเป็นคนอีสาน
ซึ่งตอนนี้ก็เป็นคู่รักเน็ตไอดอลด้วย

น่ารักเป็นภาพแบบ
ที่แฟนสาวก็บันทึกเอาไว้นะคะ
กับผมบอเลย มาเกี่ยวเขา ฮะ

ก็เป็นชาวสุรินทร์ ส่วนฝรั่งหนุ่มรูปหล่อนี้หล่อแค่ไหนยังไม่เห็นมาก
เขาชื่อว่าสติ๊กค่ะกำลังช่วยภรรยาเนี่ยเกี่ยวข้าวดำหนา
ทดสอบฝีมือของตัวเองเป็นครั้งแรก
ส่วนคุณบีเห็นสามีฝรั่งของตัวเองหัดจับเคียวด้วยท่าทาง
เก้กังก็ขำก๊ากออกมาตลอดคลิปนะคะ
น่ารักเอ็นดูอุ๊ยแฟนเราอะไรอย่างนี้
ซึ่งผู้คนที่ได้ชมคลิปนะคะก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชอบ
ลีลาการทำนาของสามีฝรั่งรายนี้ค่ะ
พร้อมกันพากันกดไลค์นะคะกดแชร์เป็นจำนวนมาก
ล่าสุดยอดชมคลิปเนี่ยเกือบหนึ่งแสนครั้งแล้วนะคะ
จากคลิปนี้แล้วคุณบีก็ยังได้โพสต์ข้อความ
บอกเล่าคำพูดของสามีที่ได้กล่าวถึงอาชีพชาวนาค่ะ
ว่าอาชีพการทำนามันเป็นอาชีพที่น่ายกย่อง
เพราะกว่าจะได้เป็นข้าวออกมานั้นแสนลำบากจริงๆ

ตอนดำก็ทั้งเปียกตอนเกี่ยวก็ทั้งร้อน
ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงทนได้
แต่ตอนนี้ผมได้ลงมือทำนาเอง
ผมรู้เลยว่าข้าวทุกเม็ดนั้นมีค่า
ถึงแม้นี่จะเป็นปีแรกที่ผมลงมือทำ
บอกเลยไม่ใช่เรื่องง่ายมันต้องใส่ใจดูแล
บางครั้งผมก็ไม่ชอบที่คุณขลุกอยู่แต่ในท้องนา
แต่วันนี้ผมเข้าใจถ่องแท้ว่า
การทำนาอย่างเอาใจใส่นั้นมีค่ายิ่งนัก
น่ารัก พี่มินดู real time ดู
น่ารักก็คือเขาเป็นคู่รักที่โด่งดังตอนนี้เนี่ย

เยอะมากแล้วเขาก็ค่อยอัปเดตเหตุการณ์
ตอนนี้นี่เกี่ยวข้าวกันมีการลงมือลงแรงกัน
ของเอ่อผู้คนในพื้นที่ด้วยมาช่วยกันนะคะ
เป็นมุมน่ารักน่ารักแล้วต้องบอกว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะคุณบี

ฟังจากสำเนียงพอจะใช่ไหมเมื่อสักครู่ที่เขาคุยกับแฟนเขา
ไปเรียนนอกมาเรียนสูงเห็นไหมกลับมาทำนา
ช่วยที่บ้านเกี่ยวข้าวก็ถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริต
แล้วก็บอกเลยว่าตอนนี้มีที่นาบอกแล้วคุณวินวินค่ะ
คุณเอาความรู้เอาอะไรมาใส่เนี่ยตอนน่าจะชนะ
เราว่าเป็นมหาเศรษฐีได้ไม่ยากเลยทีเดียว
ทำการเกษตรแบบเขาเรียกว่าใช้เทคโนโลยีมาผสมผสานนะคะ

กะแล้วต้องวันยี่สิบต้นๆคือหน้าเด็กมาก

ชอบตรงที่ คุณเจสสิก้าดิฟอร์ดชื่อบีใช่ไหม

อ๋อ อ๋อ สติ๊กใช่ไหม

บอกว่าแหม่ขยันเหลือเกินสนใจฉันบ้างติ๊ก

น่ารักแล้วก็มีลงภาพแบบชีวิตประจำวันที่เรียบง่ายมากค่ะ
สามีภรรยาคู่นี้ก็เลยทำให้ชาวเน็ตติดตามกันเยอะมาก
ส่วนมากจะไปเข้าไปดูแล้วอาจจะหิวได้นะคะคุณผู้ชม